พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์อุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ
คือเห็นภาพแล้วมันหวาดเสียวจริงๆเพราะว่ามีรถกระบะคันนึงเนี่ย
เขาก็จะไปส่งของบรรทุกหน่อไม้มาเต็มคันรถเลย ค่ะ
ปรากฏว่ารถมันยางระเบิด
เสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางไปชนกับรถเทลเลอร์อีกคันนึง

โอ้โหคุณผู้ชมค่ะคือคือภาพมันดูน่ากลัวมากเลยนะ
เรียกได้ว่าเป็นนาทีชีวิตเนี่ย
คุณลองดูสิ พุ่งเข้าไปเลย จังหวะเนี้ยเนี่ย ค่ะ
คุณเห็นรถคันหน้าที่ไปทางนู้นไหมคะต้องบอกว่ารอดหวุดหวิดจริง
หิวมาก ใช่นี่เป็นกล้องหน้ารถเทรลเลอร์สีขาว

คันนี้แหละค่ะพุ่งข้ามเกาะกลาง
มาชนกับด้านข้างรถของเขาเนี่ย